คุณผู้ชมยังจำประโยคนี้ได้ไหมคะความจริงก็คือความจริง
โอ้จำได้ฮะ ครูปรีชา ใครพูดคะ
เรื่องนี้มันยังไม่จบนะคุณผู้ชมลอตเตอรี่สามสิบล้าน
ที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าคดีหวยสามสิบล้านเนี่ย
สามสิบล้านกาญจนบุรี อ่าเป็นเรื่องของครูปรีชากับหมวดจรูนใช่ไหม
ว่าตกลงลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
มูลค่าสามสิบล้านเนี่ยมันเป็นของใครกันแน่สารชั้นต้นกับสารอุทธรณ์เนี่ย
พิพากษาไปแล้วว่าเป็นของหมวดจรูน อ่าไม่ไม่ได้
พิพากษาว่าเป็นของหมวดจรูน พิพากษาว่าไม่ได้เป็นการลักทรัพย์
ลอตเตอรี่เนี่ยไม่ได้เป็นของครูปีชา อ่าเพราะฉะนั้นตามหลักของสำนักงานสลาก เออ
กินแบ่งรัฐบาลก็คือบุคคลใดที่เอาลอตเตอรี่ไป ขึ้นรางวัลไป ขึ้น อา
เขาก็มีสิทธิ์ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อสารชั้นต้น
อุทธรณ์บอกว่าไม่ได้เป็นของครูปีชาก็เท่ากับว่าหมวดจรูนไม่ผิดอ่า
ประมาณอย่างนี้ทีนี้ครับครูปรีชาบอกว่าไม่ความจริงก็คือความจริง
มันยังไม่จบพักภูมิมันยังไม่จบ ก็เหลือสารดีกาไงยังไม่จบ
ถูกต้องแต่วัน นี้ ครูปีชาเขา สู้ศาลฎีกา
วันนี้ครูปรีชากับทนายเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบเอาผิดหมวดจรูนกับทนายตั้ม
มีประเด็นใหม่ ทำไมฮะ
เขาบอกว่าก็หมวดจรูนกับทนายตั้มไปแอบดูสำนวนคดี
ก็เลยทำให้ครูปรีชาแพ้คดี เออเขาว่าอย่างนั้น เอ้าเหรอ
ใช่ นายปรีชาไคร่ครวนนะคะ หรือว่าครูปรีชาเนี่ย
ไปพร้อมกับทนายความนายวรยุทธ์บุญวงศัย
ก็เป็นคู่กรณีกันกับร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
หรือว่าหมวดจรูนในคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเนี่ย
ไปกองบังคับการปราบปรามเลยนะคะครูปรีชาบอกว่า
วันนี้ตั้งใจมาให้ข้อมูลกับตำรวจกองปราบ มาให้ข้อมูลนะ
มาให้ข้อมูลประเด็นที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
และร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือหมวดจรูนรวมถึงกลุ่มบุคคลจำนวนหนึ่ง
ครับ ครูปรีชาบอกว่าผมเพิ่งรู้ว่าสำนวนคดีที่ถูกกลุ่มคนเปิดแล้วก็แอบขโมยออกไปเนี่ย
เรื่องนี้รู้ว่าตอนที่มีการนัดสืบพยานของศาลตลอดจนถึงขั้นตอนการซักค้าน
เอกสารที่ทนายตั้มเอามาชี้มูลต่อสาร
มีลายเซ็นของทนายตั้มกับหมวดจรูนเซ็นกำกับอยู่ทุกแผ่น
เชื่อเลยว่ามันจะต้องไม่ชอบมาพากลในเรื่องนี้แน่
แอบเอาสำนวนคดีไปดูเนี่ยนะคนธรรมดาทำไม่ได้หรอกนะ
มันต้องเป็นกลุ่มคนที่มีอำนาจถึงระดับชั้นผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลัง
เพราะสำนวนคดีอยู่ในมือตำรวจตลอดเวลา
ถ้ามันจะหลุดหรือถูกเปิดเผยต่อบุคคลอื่นได้
มันจะหลุดจากมือใครล่ะถ้าไม่ได้หลุดจากมือเจ้าหน้าที่
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ครูปรีชาบอกว่าไม่ขอชี้ชัดว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้บ้าง
แต่ครูปรีชายืนยันคำเดิมคำเดียวหนักแน่นว่า
ผมคือเจ้าของลอตเตอรี่ชุดนั้น
เพราะมีกลุ่มแม่ค้าเป็นพยานในการเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
แตกต่างจากหมวดจรูนที่ไม่มีใครมายืนยันให้ได้เลยด้วยซ้ำ
ลอตเตอรี่ตัวนั้นเป็นของคุณหรือเปล่า
คุณซื้อที่ไหนซื้อจากใคร

ความจริงก็คือความจริง
ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินมาแล้วนะครับ
ผมกับทนายก็ได้ ออกข้อการตัดสินแล้วก็ไม่เห็นพ้องด้วย
ในประเด็นสำคัญเพียงแค่ประเด็นเดียว

ที่อยู่ในมือของบุคคลภายนอก
แล้วก็เอาเข้ามาในกระบวนการยุติธรรม
เราก็ต้องขอความยุติธรรมจากพนักงานสอบสวน
วันนี้เราก็มาแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ

คือครูปีชาก็คงจะประมาณว่า
ในเมื่อคุณได้สำนวนคดีมาเนี่ย
มันมีเรื่องพยานหักล้างอะไรต่างนานาของผมเนี่ย

ทำให้คุณเนี่ยทำให้ไปสู้ในชั้นศาล

ก็เลยมาบอกกองปราบประมาณอย่างนี้

ดำเนินการเอาผิดกับกลุ่มที่นำสำนวน

แล้วก็มีการแจ้งความร้องทุกข์ด้วยนะคะ
ที่กองปราบแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวต่อไปเจอกันปปช.
จะไปยื่นเรื่องเอาผิดต่อเจ้าหน้าที่รัฐที่ปปชแน่นอน
ก็คงจะหมายถึงตำรวจที่ปล่อยให้สำนวนหลุดไปอะไรประมาณอย่างนี้

อันนี้ในฝั่งที่ครูปีชากับทนายไป ยื่นข้อมูลกับกองปราบนะ

จะแจ้งความวันไหนอะไรยังไงก็ต้องรอดูนะครับ
เราก็เลยไปถามทนายตั้ม ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะทนายตั้มทนายของหมวดจรูน
นี่ฮะทนายตั้มนะครับ ทนายตั้มบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าจะฟ้องจะแจ้งอะไรเนี่ย
ครูปรีชาระบุไปเลยว่าแจ้งความกับใครใครผิดอะไรยังไงอย่าไปพูดในในเชิงแบบว่าจะแจ้งแบบหวานแห
คือกว้างโปรยไปแบบนั้น
คือสำนวนคดีที่ครูปรีชาบอกว่ามีคนเอาออกมาเผยแพร่เนี่ยยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เพราะความจริงแล้วทุกฝ่ายเนี่ยจะเป็นฝ่ายหมวดจรูนหรือว่าฝ่ายครูปรีชาก็มีข้อมูลหลักฐานทางคดีเหมือนกันหมดนั่นแหละ

พร้อมกับฝากว่าหากครูปรีชาออกมาระบุแบบนี้เนี่ยยังไงขอให้ระมัดระวังด้วยนะเดี๋ยวกองปราบเนี่ยเขาจะแจ้งความกลับเอานะ

ว่าการแพ้ชนะนะครับมันอยู่ที่พยานหลักฐานนะครับไม่ใช่อย่างที่ครูปรีชาเนี่ยกล่าวอ้างอะไรเลยนะครับแล้วก็ที่ครูปรีชาไปบอกว่า มีสำนวนตำรวจหายก่อนเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับเพราะว่าไอ้เอกสารที่ครูปรีชาสงสัยเนี่ยเป็นเป็นของบริษัทเอกชนนะครับซึ่งไม่ได้มีเฉพาะของตำรวจอย่างเดียวนะครับและการที่ครูปรีชาเนี่ยไปกล่าวหาทางตำรวจกองปราบนะครับผมกังวลอยู่ว่าเดี๋ยวครูปรีชาเนี่ยจะโดน
แจ้งข้อหากับซะเองนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยที่ครูปรีชาไปแจ้งเนี่ยเท่าที่ทราบนะครูปรีชาก็ยังไม่รู้เลยว่าจะแจ้งความตำรวจคนไหนหรือใคร
คือครูปรีชาเขาไปยื่นข้อมูลกับกองปราบเพราะว่าคดีนี้ตอนนั้นเป็นคดีดังและคดีใหญ่ นะคดีมันซับซ้อนพอสมควร ก็เลยโอนสำนวนคดีมาที่กองปราบให้กองปราบทำด้วยนะครับท่านผู้ชมครับใช่ค่ะเออ ค่ะ